อะไรคือสัญญาณบอกว่ามันเต็ม เครื่องนุ้ยเชื่อว่าเครื่องมันคงจะบอกเรา แต่มันมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะคือกระดาษนี้เนี่ยสามารถซึมซับของเสียได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆก็ฮะ นุ้ยอยากให้พี่พูดซ้ำได้เปล่าวะถ้าเธอจะพูดอะไรนะเธออ่านเอง พี่พูดไปแล้วทำไมไม่ตั้งใจฟังอะ ซึมซับได้เป็นอย่างดี ก็คือแผ่นอันนั้นน่ะแผ่นนั้นน่ะก่อนที่ อะไรนะ อะซึมซับยังไงซึมซับได้ไง คืออะไร
จะม้วนไปอะ หนึ่งแผ่นใช้ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเครื่อง ใช้ ใช้ มียี่สิบเจ็ดแผ่น หนึ่งเครื่อง อ่า แต่ก็แล้ว แต่ความงกของเจ้าของว่าเราจะกดม้วนไป ตอนไหนถูกไหมคือให้มันต้องมันต้องเต็มแผ่นนิดนึงก่อน หนึ่งเครื่อง เลยคือเขาอยู่ ในม้วนเลย ไง อืมและ ซึมซับได้ เป็นอย่าง ดี เออ แล้วทีนี้เราก็ต้องฝึกฝนสัตว์เลี้ยงของเราให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยถูกไหม On stage please เออ ใช่ มันไม่ ง่ายนะ มันต้องแบบฝึกตั้งแต่เล็กๆเลยหรือว่าแบบ
ต้องให้เขาชินกับกับบริเวณใช่กับบริเวณนั้นที่เขาจะเป็น บริเวณขับถ่ายของเขาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ กับเครื่องนี้แต่ ถ้าฝึกได้นะคะเราก็จะสามารถสร้างระเบียบวินัยให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้เป็นอย่างดีค่ะของเสียเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในม้วนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ไม่มี กลิ่นคือ มันเก็บกลิ่นไง กลิ่นก็อยู่ในนั้นถ้าเธออยากจะได้กลิ่นเธอไปเปิดม้วนนั้น แล้วมันไม่มีกลิ่นออกมาเหรอ พี่ โอ้เหรอเก่ง เนาะไม่เอาสิแล้ว เขาบอกว่าสะดวกสบายคุณผู้ชมคือไม่ต้องมานั่งตามเก็บคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงสุนัขแล้วไม่ได้ฝึกเขาให้เป็นที่ เออ

ว่าเออคุ้มไหมว่างี้ คือมันเหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัดนุ้ย ว่านะแล้วก็อย่างต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้โหเป็นกฎหมายนะพี่ จะให้หมาเหมือมาอึแบบเรี่ยราดตามที่สาธารณะไม่ได้ จ้ะ อุ้ย ไม่ได้ ซีเรียส อาม่า ข้างบ้าน พี่อะพาหมามามาอึหน้าบ้านพี่อาม่ายังต้องตามเก็บเลยจริงเวลามีสัตว์ เลี้ยงเราก็ต้องดูแล ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บอืม
สามารถติดได้แบบมือ professional โอ้อันเนี้ยต้องติดตามเพราะพี่พี่ติดไม่ค่อยได้สักทีไงตาเล็กไง

First Flash Last Applicator นี่

มันจะมี ที่มองไม่เห็นใช่ไหม

แล้วมันจะมีตัวขนตาปลอม
ค่ะ ขึ้นช่อ อ่า ขึ้นช่อไว้
ไหมคะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาเราก็ทากาวติดขนตาปุ๊บ
แล้วเราก็เอาไปวางไว้เลยตามตำแหน่ง
อย่างนุ้ยชอบติดขนตาเองนุ้ยว่าอันนี้ เข้ากับนุ้ยมา

คือจะโชว์เหนือว่าตัวเองตาใหญ่ติดง่ายว่างั้นนะเนาะ ไม่
ไม่ได้โชว์เหนือว่าตัวเองตาใหญ่แต่โชว์เหนือว่าตัวเองมีทักษะ
แอบมองเธออยู่นะ
จ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ใจ เปลี่ยนเรื่อง เพราะ ว่าพี่ติดไม่ได้ไง พี่ ตาเล็กไง เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน เรื่องเลย เปลี่ยนเรื่องเลยไม่อยากจะด่า มัน
คืออันนี้เขาช่วยเพราะว่าถ้าคือส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่ามือไม่นิ่ง
เวลาแบบมือจะวางเป็นแผงอย่างนี้บางทีมันแบบกระเดิดไปกระเดิดมา
จะเกิดขึ้นกับคุณท็อปดารณีนุษย์
คุณท็อปเหมาะดิฉันเข้าใจแล้ว พี่ก็เหมาะ
เกิดแบบว่าอยากได้เป็นธรรมชาติเป็นช่อๆแบบนี้
คนจะไปเหมือนกับว่าไปนอนให้เขาทำติดเป็นขนตาปลอม
ถาวรใช่ไหมแต่อันนี้ด้วยช่อที่นุ้ยเห็นเนี่ยคือมันบางแล้วมันดูเป็นธรรมชาติพี่

ลึกเข้าไปเลยติดกับชั้นตา
ติดกับไอ้ตัวลากขนตาเราอะ

พี่ใส่ไม่เข้ามาครึ่งปีแล้วอะ

จนคุณหมอพูดว่าคุณอ้นตาเล็กจริงเนาะ

ลองไปหา search ดูแล้วกันนะคะ จ้า

ร้านปังยิ้มของสามีเขา ถูกต้อง

รวมถึงขนมอื่นของร้านปังยิ้ม
ที่ตอนนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้ง

โอ้โอ้โอ้